เมื่อวานี้มีคุณยายท่านหนึ่งวัยเจ็ดสิบสามปีเป็นชาวสงขลานะครับ
ไปเจอสลากกินแบ่งรัฐบาลตกอยู่

คุณยายก็นี่มันจะดวงของฉันฉันจะเก็บไว้ดี
หรือเอาไปแจ้งตำรวจดีเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นข่าวคราวใหญ่โต
ถ้าใบนี้มันถูกรางวัลขึ้นมาถูกต้อง

เดี๋ยวคุณยายบอกจะต้องมาตรวจดีเอ็นเอของฉันอีกหรือเปล่านะ

คุณยายใจศรีหวาดอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ
พร้อมด้วยนายสมหวังอินสโรอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นสองพี่น้องครับ
ได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาล สอง ใบ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้า

อาริยาไม่ตรวจให้คุณยายไปด้วยเลยนะ ศูนย์ แปด สอง

เข้าไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุชาติแก้วรัฐรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
หลังจากที่คุณยายแล้วก็คุณลุงไปพบสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งสองใบ
ตกอยู่บริเวณถนนพัฒนาการตะบนคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็ไปพบตกอยู่ตอนเช้านะของเมื่อวานนี้เลย
วันที่ สิบหก ธันวาคมวันที่ลอตเตอรี่ออกพอดีนะครับ
โดยคุณยายใจซึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ย่านตลาดถนนพัฒนาการบอกว่า
ยายก็ขายของอยู่ในตลาดนะ
แล้วก็มาพบสลากทั้งสองใบมาตกอยู่บนถนน
สอบถามคนแถวนั้นคนแถวนั้นไม่มีใครออกมาเป็นเจ้าของเลย
เอาล่ะยายปวดหัวเลย ยายบอกยายทำยังไงต่อล่ะ
ปรึกษากับคุณลุงก็คือน้องชายตัดสินใจเอางี้ไหม
ไปเราสองผู้สูงอายุเราเดินจูงมือกันไปหาตำรวจนะ
ไปหาตำรวจนะครับที่สถานีตำรวจกัน
เพื่อความสบายใจไม่อยากให้เกิดเป็นข่าวเป็นข่าวเนี่ย
เดี๋ยวมาถูกกันแล้วจะเป็นมันทุกขลาบหรือจะได้ลาบนะ
ก็เลยเข้าไปแจ้งความไว้นะครับ
เรื่องต้นทางตำรวจได้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกับมอบสลากทั้งสองใบคืนให้กับคุณยายไปเก็บไว้นะครับ
หากถูกรางวัลและใครที่เป็นเจ้าของก็ขอให้ติดต่อรับคืนได้
แต่ขอให้มีพยานหลักฐานมายืนยันด้วยนะครับ
คุณยายได้นำสลากไปแจ้งความไว้ประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้
ที่ช่วงบ่ายผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกมา
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าสลากทั้งสองใบนั้น
ไม่อยากเฉลยเลยอยากให้เอาไปลุ้นกันเอง
นะครับ ติ้งนองขอแสดงความเสียใจท่านไม่ถูกราง ถูกไหมคะ
วันครับ แต่คุณตาคุณยายทำ
ถูกนะ ส่วนคุณโตเหรอฮะ
ผมถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแปดเก้าหนึ่งใบครับ

นะคะเป็นข่าวดีด้วยนะคะ
คุณตาคุณยายทำถูกเก็บสลากได้แล้วนำไปแจ้งตำรวจแบบนี้